สี่วันไม่ได้เจอกันจะเป็นตายร้ายดียังไง
คุณป้าก็เลยไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอให้เจอ

อาลี โอ้จะไหวไหมลูกแม่แม่แม่เองแม่เองแม่เองแม่เอง อาลี

หาจนทั่วเลยค่ะ ไปจนถึงกิโลสิบอะทางนู้นก็ไปถึงแยกเจ
นี่ก็ไม่คิดว่าจะได้กลับมาเจอน้องนอนอยู่ในท่อครับพี่หลบแดด

ดูสิสภาพมันก็ดูเหนื่อยดูเพลียเหมือนกัน

เป็นภาพของหมาตาบอดตัวผู้สีดำ
มันหลงมาอยู่ที่ร่องระบายน้ำหลังสารพระภูมิที่ท้ายหมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
หมาตัวนี้มันบาดเจ็บที่ขาด้วยนะคะ
ทางกู้ภัยก็ประถมพยาบาลแล้วก็ประชาสัมพันธ์ตามหาคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยนะคะ
จนกระทั่งนายวิชัยคำสิริรักษ์แสดงตัวเป็นเจ้าของหมา
แต่เขาบอกเขาติดธุระอยู่ที่กรุงเทพ
ก็เลยให้ผู้สื่อข่าวช่วยติดตามหาเจ้าหมาตัวนี้หน่อย
หมาตัวนี้ชื่อน้องอารีอย่างที่พี่ดาวเรียกไปตอนแรก
อายุมากแล้วนะยี่สิบปี
เอาพูดตรงนะปลาแก่นะ

ตั้งแต่เช้าตรู่วันพุธที่ยี่สิบสองมีนาคมนะคะ
พอเจอปุ๊บทีมข่าววีดีโอคอลเลยค่ะ
เพื่อให้เจ้าของได้เห็นหน้าเจ้าอารี
แล้วก็ทำการยืนยันว่าเนี่ยเป็นน้องหมาแสนรักที่ห่วงและ ห่วงมากๆ จริงๆ ใช่ไหมมานี่นี่นี่
ช่วงที่วีดีโอคอลคุยกันนะ
เออ ตามนี้ เลยค่ะได้เห็นตัวเป็นนะคะ ใช่ไหมลูก ใช่
ทีนี้มั่นอกมั่นใจแล้วว่านี่เป็นหมาที่เราเลี้ยงดู

ต่อมาทางคุณแม่ของนายวิชัย คนที่วีดีโอ คอลหา เนี่ยนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวผมส่งพิกัดให้มารับน้องน
ก็คือคุณป้ากรุณา
คุณป้ากรุณาเนี่ยเป็นผู้ที่ ชุบเลี้ยง หมาตัวนี้พี่สวัสดีครับ

มาพบเจ้าอารีซึ่งห่างจากบ้านพักประมาณสามกิโลเมตร
คุณดูนาทีที่ได้พบกัน
ป้าอารีขออภัยคุณป้ากรุณาและเจ้าอารี

เนี่ยค่ะคุณป้าไปตบไหล่มันแล้วก็เอาผ้ามาหุ้มตัวมันนะคะ

หลั่งน้ำตาด้วยความดีใจ
นะคะบอกว่าโอ้โหดีใจมากเพราะว่า
ไม่คิดเหมือนกันนะคะว่าหายไปนานขนาดนี้จะได้เจอ

เวลามันแบบว่าอายุเยอะแล้วมันอาจจะอัลไซมงอัลไซเมอร์เป็นไปได้นะ
หนีออกจากบ้านแล้วจำไม่ได้
อาจจะไม่ได้ หนี หรอกมันอาจ จะเดิน โตเตะโตเตะด้วยความที่ว่ามัน เดินไปเรื่อยอะ แล้วแต่พี่เลยครับจะเอาขึ้นรถก็ได้ครับ ครับ เพราะว่าน้องเออเออ

อย่างนั้นแหละนะคะเพราะว่าจริงแล้ววันที่เกิดเรื่องเนี่ยนะคะ
เป็นช่วงที่คุณป้าเปิดประตูให้ลูกชายขับรถออกไปทำงาน
ก็คิดว่าเออช่วงนั้นหรือเปล่าที่เจ้าอารีมันเดินออกไปด้วยหรือเปล่า

แต่ว่าระหว่างที่หายไปเนี่ยคุณป้าก็พยายามตามหา
แล้วก็ภาวนากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอให้ปฏิหารมีจริง

ที่สุดก็เจอแล้วก็อุ้มมันขึ้นรถกลับบ้านไปอย่างปลอดภัย

รวมถึงคนทุกคนที่ติดตามชมคอย

เจอกัน แล้วนะ ดีใจ จัง เอาไว้ข้างล่างก็ได้โดไว้ข้างล่างครับ

มันอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กนะแต่มันยิ่งใหญ่มากนะ
เจ้าของกับเจ้าสุนัขตัวนี้ได้เจอกัน
หายไปชั่วโมงเดียวยังตามแทบแย่
จริง นี่สี่วันอะ เออ จริง ใช่